ถ้าบ้านขนาดเล็กเนี่ยนะครับ ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ร้อยห้าสิบ หน่วยเนี่ยนะครับ
หน่วยประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยไฟฟ้าหลอดไฟฟ้าโทรทัศน์หม้อหุงข้าวตู้เย็นเตารีดพัดลม
อันนี้ไม่มีแอร์นะครับ เนี่ยท่านใช้ไฟเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภา นะครับ อืม
พอมาก้าวขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับในมาตรการที่สองเนี่ย
สำหรับคนที่ใช้ไฟที่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย
สมมุติว่าคุณจอมขวัญใช้อยู่ห้าร้อยหน่วยนะครับในห้าร้อยหน่วย
เนี่ยก็มีโทรทัศน์หม้อหุงข้าวตู้เย็นเตารีดแอร์
จ่ายเงินอยู่ประมาณเดือนละ สองพัน บาท
ในเดือนเรากำหนดไว้ว่าเดือนกุมภาเมื่อกี้ที่ผมเรียนไปว่ากุมภาเนี่ย
คนยังใช้ชีวิตตามปกติอยู่เนี่ยคุณจ่ายเงิน
คุณใช้ไฟฟ้าห้าร้อยหน่วยจ่ายเงินอยู่ สองพัน บาท
พอเดือนมีนาหยุดอยู่บ้าน ค่าไฟเพิ่ม
คุณใช้เพิ่มขึ้นจากห้าร้อยขึ้นมาเป็นแปดร้อย
นะครับห้าร้อยเป็นแปดร้อยเนี่ยถ้าคิดตามอัตราก้าวหน้าเนี่ย ต้องจ่าย สามพันสามร้อย บาท ใช่ไหมครับ อืมอืม ค่ะ
อันนี้เราบอกว่าในส่วนเกินมาเนี่ยจากห้าร้อยถึงแปดร้อยส่วนเกินสามร้อยหน่วยเนี่ย
ฟรีไปเลยไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ใช้ สามพันสามร้อย จ่าย สองพัน เท่ากับที่จ่าย ห้าร้อย หน่วย
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นะครับอันนี้ประเภทที่หนึ่ง ครับถ้าไม่เกินแปดร้อยหน่วย ค่ะค่ะ
ประเภทที่สองนะครับ ใช้เกิน แปดร้อย หน่วยขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเปิดแอร์เปิดอะไรต่างๆ
เดือนมีนาเนี่ยใช้ไปพันหน่วยเกินแปดร้อยไปแล้ว

ครับในส่วนที่เกินห้าร้อยนั้นเนี่ยนะครับเราเกินมาห้าร้อยหน่วยถูกไหมครับ
เพราะว่ามีกุมภาใช้ห้าร้อยพอมีนาใช้พันหนึ่งเนี่ย ลดไอ้ส่วนเกินห้าร้อยนั้นเนี่ยมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งหนึ่ง
เหลือสองร้อยห้าสิบหน่วย เอามาบวกกับห้าร้อยที่ใช้เดือนกุมภาเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบหน่วย แล้วค่อยคิดตังค์ ค่ะ
ก็คือตามตารางที่อยู่หน้าจอเราเลยนะคะเพราะว่ามันมีสามข้อท่านจะพูดข้อสุดท้ายไหมคะที่ใช้เกินสามพัน
สุดท้ายเนี่ยพอเกิน สามพัน หน่วยไปปั๊บเนี่ยนะครับ
เกินจาก สามพัน หน่วยไปเนี่ยสมมุติว่าใช้อยู่ห้าร้อยหน่วย เดือนกุมภา
พอเดือนมีนาเนี่ยใช้อยู่ สามพันสองร้อย หน่วย เกินไป สองพัน
ใน สองพันเจ็ดร้อย เนี้ยท่านต้องจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หน่วย
ไปบวกกับห้าร้อยหน่วยเป็นสองพันสามร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ย

ค่ะทีนี้แต่ทีนี้ไอ้ไอ้

กี่แอมบ้านไหนติดกี่แอมเนี่ยค่ะมันมีมันมีผลของความต่าง
ไม่มีแอมแล้วครับตอนนี้จะไม่มีแอมแล้ว
ไอ้แอมที่เมื่อกี้ผมพูดเนี่ยมันหมายถึงบ้านขนาดเล็ก
ที่ใช้ไฟยังไงเนี่ยมันก็ไม่มันเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยไปได้ไม่มาก

ถ้าคุณเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยเนี่ย
จะต้องจ่ายไอ้สิบหน่วยที่เกินนั้นไหม
ไม่ต้อง ฟรีไปเลย สำหรับ ประเภทที่หนึ่งนั้น คือ ถ้า
ที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงที่แล้วเนี่ยนะคะคือว่าคือพูดถึงกรณีบ้านที่ใช้ใช้

ใช่ไหมคะท่าน ก็คือสามสูตรที่ปลัดบอกเมื่อสักครู่นี้

ใช่ครับแล้วก็คืนเงินเนี่ยก็คือคืนเงินตามรอบบิน ค่ะ